เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการเสิร์ฟอาหารกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเคยเจอพนักงานเสิร์ฟที่มีลีลาแบบประทับใจเราไหม

ใช่แต่ลองไปดูพนักงานเสิร์ฟคนนี้หน่อยไหมคะ
ลีลาเนี่ยพริ้วไหวจริงแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินสักทีอะค่ะ
ทั้งลูกค้าเพลงดังเพลง

งั้นเนี่ยนะคะแล้วพนักงานเสิร์ฟคนนี้เต้นกับ
เป็นแดนเซอร์ริ้วจริงท่วงท่าลีลา

ค่ะลูกค้าลูกค้าคือคุณนัทเดอร์วอยซ์นะคะ

เสิร์ฟกับเขาด้วยเออดูสิ เต้นเลยทิ้งไป เป็นผมผมไม่กินอะ ผมไม่เต้นด้วย
นั่งดูได้ทั้งวัน คุณชอบดูที่คนเต้นอะ

นั่นแหละคุณชนะบางที นั่นแหละคุณชนะ
อาจจะไปเจอพนักงานที่เขามีลีลาการเสิร์ฟที่น่าประทับใจแบบนี้
คุณเองก็ควรจะต้องเต้นบ้างอย่ายืนดูอย่างเดียว
ใช่คุณ นะคะให้ติ๊บเขาบ้างอะไรอย่างนี้เขาจะได้มีกำลังใจ